สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับก็คือปรากฏการณ์ดาวศุกร์ที่สุกสว่างที่สุดในรอบปี อยากเห็นทำอย่างไรฟังดีๆนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูภาพจำลองของ
แต่ว่าครั้งนี้ต้องดูก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าดาวประจำเมืองทีนี้ทำไมเราถึงเห็นดาวศุกร์ชัดเจนที่สุดวันนี้มีคำตอบนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับตามปกติแล้วเนี่ยนะครับดาวศุกร์ก็เหมือนโลกของเรานะครับมีทิศทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์ในแต่ละรอบนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองในวัน
ที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาดาวศุกร์เนี่ยนะครับอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไปทางทิศตะวันออกมากที่สุดหลังจากนั้นเขาขยับเข้ามาทางทิศตะวันตกเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ครับเป็นวันที่ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่สามารถที่จะสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ได้มากที่สุดและก็ชัดเจนที่สุดดังนั้นในค่ำคืนนี้เราจึงเห็นแสงที่สะท้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับค่อนข้างสว่างและที่สำคัญหากเอากล้องดูดาวไปส่องเราจะเห็นลักษณะดาวศุกร์เป็นเสี้ยวนะครับแต่ทีนี้ถ้าหากวันที่ ยี่สิบห้า มีนาจะเป็นวันที่ดาวศุกร์นะครับอยู่ในแนวระนาบเดียวกับโลกของเราพอดิบพอดีวันนั้นเราจะเห็นดาว

หนาแน่น จึงทำให้อุณหภูมิค่อนข้างร้อนความดันค่อนข้างสูงนะครับและความหนาแน่นของก๊าซต่างๆนี่เองจึงถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สะท้อนแสงดวงอาทิตย์ได้มากที่สุดเราจึงเห็นดาวศุกร์นั้นสุกสว่างที่สุดบนท้องฟ้านะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากเราไปอยู่บนดาวศุกร์เนี่ยนะครับดาวศุกร์เขาจะหมุนกลับตาลปัตรกับโลกของเรานะครับถ้าหากเราไปอยู่บนดาวศุกร์เนี่ยนะครั
ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุป